อันนี้มีเหตุการณ์ที่ผู้หญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีถูกผู้ชายทำร้าย
ผู้ชายทำร้ายผู้หญิงจนโหยปากแตกเลือดออกอะค่ะ
อยากให้ผู้ชายคนนี้รับผิดชอบเพราะ ว่าทำร้ายเธอจนได้รับบาดเจ็บครับ
ผู้ชายคนนี้เป็นภัยต่อสังคมเป็นภัยกับผู้หญิง
ผู้หญิงคนนี้เขาเลือดไหลออกจมูกออกปากอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา
คำต้องขออนุญาตต้องตัดไปนะคะ
ข้อความที่โพสต์บอกว่าไม่ใช่หนูคนแรกที่ถูกผู้ชายคนนี้ทำ
ช่วยกันทำให้จุดคนนี้ไม่มีที่อยู่นะคะอันตรายต่อสังคม
ให้หนูเป็นคนสุดท้ายที่โดนมันทำผู้ชายคนนี้น่าจะจิตผิดปกติ
ตบผู้หญิงด้วยปืนตบผู้หญิงที่ไม่เล่นด้วยคนท้องก็ตบ
ตอนนี้หนูปลอดภัยแล้วไปหาหมอแล้วขอบคุณทุกความเป็นห่วง
แชร์หน่อยนะคะเพราะผู้ชายคนนี้เป็นตัวอันตราย
ก็บอกว่าใครเห็นทักมาหน่อยบอกมาหน่อย
ที่สพสวนพริกไทยไปกับญาตินะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
เพราะว่าต้องไปตำรวจออกหมายเรียกก็เลยต้องไปรับทราบข้อกล่าวหา
จะไปรับทราบข้อกล่าวหาเท่านั้นแล้วก็ยอมรับ
ว่าทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงจริง
ส่วนเรื่องเงินค่าทำขวัญฝ่ายหญิงเรียกร้องไปแค่ เจ็ดพัน บาท
แต่เขาเนี่ยอุตส่าห์มีน้ำใจนะให้ไปตั้งหมื่นนึง
เหรอ ลูกผู้ชายมาก โอ้ยเป็นคนดี
ทีนี้ทั้งสองฝ่ายได้มีการพูดคุยเจรจากันแล้ว
เป็นเรื่องจริงไหมฮะตรงนั้นที่ว่าเราได้ทำร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยมันจริงไหม อืม ส่วนสาเหตุนั้นมันมาจากเรื่องอะไรฮะตรงนั้น เรื่องทำร้ายเรื่องจริงครับ เป็นเรื่องส่วนตัวครับ พอถามถึงสาเหตุไม่ยอมบอก บอกแค่ว่าเป็นเรื่องส่วนตัว ครับอืม

ตัวเธอมากับแฟนนุ่มจนสุดท้ายเนี่ยต้องจอดรถคุยกัน
เพื่อถามว่าตามมาทำไมสุดท้ายทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
ตัวเธอกับแฟนหนุ่มถูกทำร้ายร่างกายช่วงจังหวะชุนละมุนแล้วค่ะ
วันรุ่งขึ้นเธอก็เลยไปแจ้งความแต่ก็ไม่ไม่สามารถให้การอะไรได้
เพราะยังพูดไม่ได้อะค่ะ โดนเตะหน้าเตะปากเข้าไป ครับ
ก็ให้ตำรวจดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะนักข่าวของเราก็
พยายามถามสาเหตุแหละว่าทำไปทำไมทำเพราะอะไร
บอกแค่ว่าเรื่องส่วนตัว พันตำรวจโทเสน่ห์ปัญญาเรืองสารวัตร
สอบสวนสพสวนพริกไทยก็เลยบอกว่าจากการสอบปากคำ

แค่ต่อยกับเตะเท่านั้น ตำรวจก็แจ้งข้อหาค่ะทำร้ายผู้ เออ
ให้เป็นอันตรายต่อร่างกายและจิตใจส่วนเรื่องเงินค่าทำขวัญในแม็กซ์ก็จ่ายไปหมื่นนึง
แต่ตำรวจบอกว่าถ้าฝ่ายหญิงผู้เสียหายไม่ยินยอมก็ไปแจ้งพนักงานสอบสวนได้นะคะ
สาเหตุเบื้องต้นตำรวจบอกแบบนี้ไปสืบมาคาดว่าไอ้เจ้าแม็กซ์เนี่ย
จีบผู้หญิงคนนี้เคยตามจีบเขา
เขาไม่เล่นด้วยเขาไม่เอาเขาปฏิเสธ

นิสัยอย่างนี้ ใช่ไหมแม่ แล้วใครจะไปเอา

บ้านเมืองมีกฎหมายมีขื่อมีแปรนะครับ